ห้าสิบปีนะคะไปอัพหน้ามาในครั้งนี้
พอดีนะคะหลังจากที่ไปทำศัลยกรรมใบหน้ามา
บอกเลยว่าทำมาหลายจุดมากนะคะเดี๋ยวจะไล่เรียง

เริ่มตั้งแต่จมูกค่ะจมูกเนี่ยถือว่าเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้พี่ก๊อฟตัดสินใจทำศัลยกรรมเพราะอยากจะลดปมด้อยที่โดนล้อเรื่องจมูกใหญ่มาโดยตลอด
ซึ่งคุณหมอเนี่ยแก้ไขด้วยการใส่ซิลิโคนปรับทรงจมูกให้โด่งได้รูปแล้วก็ตัดปีกจมูกออกเพื่อปรับขนาดให้เล็กลง
ส่วนริมฝีปากล่างค่ะคุณหมอตัดติ่งเนื้อเล็กเพื่อให้ได้รูปปากที่สวยงามมากขึ้นนะคะ
อีกส่วนหนึ่งก็คือบริเวณคางคุณผู้ชมดูตรงคางนะได้เสริมซิลิโคนใหม่เพื่อปรับให้ใบหน้าสมส่วนรับกับจมูกที่ทำมาเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ขององค์ประกอบทั้งใบหน้านะคะ
และสุดท้ายก็คือการฉีดโบท็อกบริเวณหางตาทั้งสองข้างอันนี้คุณผู้หญิงหลายคนน่าจะเข้าใจดี
เพื่อลบเลือนริ้วรอยให้ใบหน้าดูอ่อนเยาว์รวมถึงฉีดบริเวณกรามทั้งสองข้างเพื่อเป็นการปรับรูปหน้าให้ได้รูปมากขึ้นนะคะ
คุณผู้ชมคะดูนะคะนี่คือภาพหลังจากที่ผ่านการทำศัลยกรรมมาแล้วหนึ่งเดือนเปรียบเทียบกับก่อนทำทางด้านซ้ายเนี่ยคือก่อนทำ
ด้านขวาเนี่ยคือหลังทำหล่อปังขนาดไหนคุณผู้ชมดูเอาเอง ใช่ค่ะลงทุนอัพหน้าใหม่ขนาดนี้พี่ก๊อฟก็บอกว่าแฮปปี้สุดๆเลยที่ตัวเองได้หน้าใหม่มา ก็เปลี่ยนเยอะอยู่นะ
ทางด้านภรรยาก็ถึงกับเอ่ยปากว่าเหมือนได้สามีใหม่มาเลยนะคะ
เพราะคนที่ไม่ชอบยังไงเขาก็ไม่ชอบอยู่ดีค่ะ
ประมาณสองปีที่แล้ว อยู่ๆแม่ก็ส่งไลน์มาหา
แม่บอกว่าก๊อฟไปทำจมูกก็ดีนะลูก

มีคนล้อลูกฉันว่ะเออเราถึงได้เริ่มมาสะกิดว่า
อ๋อลึกแล้วแม่ก็ไม่ค่อยแฮปปี้ว่ะ
ตอนที่ผ่าก็บอกหมอเหมือนกันว่ายังไงก็ตาม
อย่าให้หล่อกว่าณเดชน์กับมาริโอ อย่าให้หล่อกว่าณเดชน์กับมาริโอ อย่าให้หล่อ
กว่าณเดชน์กับมาริโอ้ เพราะมันก็ยังเป็นน้องเราที่ไม่สามารถแย่งงานน้องได้
นะแบร์นะโอนะ
เรายังพี่น้องกันเว้ย เฮ้ยเรายังพี่น้องกันเว้ย
เพราะนั่นคือถ้าถามพี่ว่าอนาคตจะทำอีกไหมคือ
ก็ภรรยาเขาก็เหมือนแบบเขาได้ผัวใหม่อะ

คือหลายคนอาจจะตกใจนะคะแต่การทำศัลยกรรม
ที่จะเข้าที่อันนี้ผ่านมาแค่หนึ่งเดือนนะ
ถ้าเปรียบเทียบรูปก่อนกับรูปหลังทำ

ก็เป็นกำลังใจให้พี่ก๊อฟแล้วกันนะคะ
หน้าเข้าที่เร็วนะคะแหมฝีมือหมอสองการันตีสักอย่างนะคะ